คุณผู้ชมฮะปิดเทอมด้วยหน้าร้อนด้วย
ดังนั้นต้องระวัดระวังเรื่องของจมน้ำนะครับ
ใช่ค่ะนี่เหตุการณ์นี้จะเล่าให้ฟังทั้งที่แพร่ที่นครพนมเลยค่ะ

เอาที่แรกกันก่อนเลยค่ะที่นครพนมนะคะ
มสามอายุสิบหกไปเล่นกับแก๊งเพื่อนหกเจ็ดคน
แล้วเนี่ยค่ะกลายเป็นเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้น
จุดตรงนี้เนี่ยนะคะทางตำรวจสพเมืองนครพนม

ก็ไปที่บริเวณฝ่ายห้วยห้องฮอ
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมเมื่อวานตอนเย็นค่ะ
สระตรงนี้คุณผู้ชมมันเป็นฝ่ายเก็บน้ำขนาดใหญ่กว้าง มากเลยนะ ครับ
น้ำลึกตั้งห้าเมตรปรากฏว่านี่ที่เบลอผู้เสียชีวิตสองรายค่ะ
ภาพนี้สลดจริงนะคุณนะเอาขึ้นมาพร้อมกันสองรายเลย
น้องมสาม สองคนค่ะน้องแอคชั่นนายพร้อมพงษ์ภูลกิจวัฒนากับน้องทีเด็ด

คือน้องเนี่ยเป็นนักเรียนมสามโรงเรียนนครพนมวิทยาคมค่ะ
เขาชวนเพื่อนในหมู่บ้านนะหกเจ็ดคนไปเล่นน้ำ
แล้วปรากฏว่าน้องสองคนกระโดดไปในจุดที่น้ำมันลึกห้าเมตรเนี่ยค่ะ
แล้วว่ายน้ำไม่เป็นทั้งคู่ หมดแรงแบบจมน้ำต่อหน้าเพื่อนเลยอะค่ะอ๋อครับ

ส่วนที่แพร่ก็เป็นเด็กจมน้ำเหมือนกันอยู่ม๒
น้องบาสเด็กชายกิติเดชวันแก้วค่ะ
เป็นเด็กนักเรียนโรงเรียนสูงเม่นชนูปธรรมนะคะ
ก็ชวนเพื่อนสี่คนไปเล่นน้ำที่หาดปานตรงอำเภอเด่นชัย
ทีนี้ค่ะตัวน้องบาสเองมาเล่นห่างจากเพื่อน

คิดดูสิเพื่อนไปช่วยเอาน้องขึ้นมาแล้วก็ปั๊มหัวใจนะ
ต่อให้ถึงมือกู้ภัยแล้วน้องไม่รู้สึกตัวค่ะ

นี่น้องบาสเนี่ยเขาเป็นนักกีฬาวอลเล่ของโรงเรียนนะ
จะมาเล่นน้ำที่นี่ครั้งแรกสุดท้ายน้องก็จมน้ำ
แสดงความเสียใจด้วยนะคะ ครับ